ก่อนหน้านี้รัฐบาลได้ประกาศนโยบายสนับสนุนค่ายรถยนต์นะครับ
ในการที่จะผลิตรถยนต์ใช้ไฟฟ้า
แต่ว่าล่าสุดบรรดาค่ายรถยนต์ในประเทศเสนอรัฐบาลครับ
สนับสนุนรถไฮบริดให้มีความนิยม
ก่อนที่จะปูทางไปสู่เทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า
เพราะว่าประเทศไทยยังไม่มีความพร้อมเพียงพอ
เทคโนโลยีและสถานีชาร์จไฟฟ้า
รวมไปถึงความต้องการของตลาดครับ
อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี
คือแรงต้านจากค่ายรถยนต์ในประเทศ
ที่วันนี้กำลังบ่ายหน้าไปสู่ทิศทางเครื่องยนต์ลูกผสม
ระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้าหรือไฮบริด

เพราะว่าในในเทคโนโลยีของของไฟฟ้ามันก็คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์
ซึ่งเทคโนโลยีไฮบริดทุกวันนี้มันก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์

นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสนับสนุนไฮบริดไปก่อน
รู้สึกแต่พูดเหมือนกันใช่ไหม
เราสนับสนุนไฮบริดไปก่อนแล้วเนี่ย
มันก็จะช่วยในเรื่องของมอเตอร์ช่วยในเรื่องของแบตเตอรี่

ปัจจุบันมีไม่ถึง หมื่นห้าพัน คัน
ยังไม่นับปัญหาจำนวนสถานีชาร์จไฟ
การเยียวยาผู้ผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์นับหมื่นราย
ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสวทชมองว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระแสหลักของโลก

และมองว่าประเทศไทยมีความพร้อมมากที่สุด
ในการเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีในครั้งนี้

เพราะเรามีโรงประกอบรถยนต์เยอะมาก
แล้วก็ตลาดรถเมื่อเปลี่ยนไป
ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์เนี่ย
จะไหวตัวตามสถานการณ์ได้ค่อนข้างรวดเร็ว
การประกอบรถไฟฟ้าที่เป็นเทคโนโลยีใหม่แรกสุด
ไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าในประเทศทั้งหมด

แล้วก็เร่งทำชิ้นส่วนในประเทศทดแทนให้เร็วที่สุดครับ
เราก็อยากเชิญชวนผู้ประกอบชิ้นส่วนยานยนต์ทุกคน
ให้มาสนใจเรื่องอนาคตแล้วก็การไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าครับ
โดยโครงการส่งเสริมรถอีวีของภาครัฐ
ได้ตั้งเป้าหมายว่าในปี สองพัน
จะต้องมีรถอีวี หนึ่งล้านสองแสนคัน
มีสถานีอัดประจุไฟฟ้า หกร้อยเก้าสิบ สถานี
รวมทั้งพิจารณาปรับลดภาษีนำเข้าภาษีสรรพสามิต
รวมทั้งสิทธิประโยชน์ด้านอื่น
เพื่อสนับสนุนการผลิตรถ อี วี ให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน